หมอปลา วันนี้มา

ก็มันสืบเนื่องมาจากมีคุณลุงคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปี

อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการ

ญาติพี่น้องก็บอกว่าแกเนี่ยชอบเดินแก้ผ้าอยู่กลางหมู่บ้าน

นี่เห็นไหมลุงจอง
กลางวันแสกแกก็เดินแก้ผ้าอยู่

คือเมียลุงจองบอกว่าตั้งแต่ลุงจองแกกลับไปบ้านที่อายุทยานะ

แต่ที่อยู่บ้านเมียเนี่ยสมุทรปราการ

แล้วลุงจองเนี่ยแกเข้าไปในป่าแถวบ้านไปหาของป่า

ไปเก็บตุ๊กตานางกวักมา

เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อยนะครับ

วันนี้ก่อนที่หมอปลาจะไป

ติไปถึงบ้านของลุงจองนะฮะติ

เมียของลุงจองนะครับ

จุดที่เขาทำเป็นหิ้งพระที่บ้าน
นั่นลุงจองแกนอนเปรย์อยู่เห็นไหม
อันนี้ที่เราเบอร์นี่เราเบอร์แค่หน้าหรือแกแก้ผ้าอีกแล้ว

แต่นี่ตรงนี่จะมี ตุ๊กตานางกวัก นี่แหละนี่แหละ ที่ลุงจองแกไปเก็บมา นี่เหรอ ตัวนี้เหรอคะ
แขนหักใช่ไหมแขนหักไปข้างนึงอะมือก็หัก
แขนหักเห็นไหมแล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยเขามีสองตัวไง

ขาดครึ่งตัวอยู่อย่างนี้
แล้วน้ำนี่เห็นไหมถวายน้ำเอาไว้ เรียกว่าถวายกันแบบข้ามปีไปเลย ค่ะ
จะได้ไม่ต้องถวายบ่อย น้ำลิตรอันนี้ที่หายไปครึ่งนึงนี่คือดื่มไปแล้วหรือ
ไม่รู้ ทุกผู้ชมครับส่วนลุงจองแกนอนอยู่ที่เปลนะฮะ ติก็เข้าไปคุยด้วย เออเห็นไหม
แกบอกตินี่พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย แต่ติบอกลุงหรือเปล่าที่พูดไม่รู้เรื่อง
ถามไปถามมาแกบอกใช่ผมก็เคยดูดกัญชาบ้าง ที่แก้ผ้าเนี่ยเพราะมีคนสั่งให้แก้
จากนั้นคุยไปคุยมาแกพนมมือไหว้สวดมนต์ แล้วแลบลิ้นโชติซะเลยแลบลิ้นใส่ติเลยฮะ
เขาไหว้ใครอะไหว้พี่ติเหรอ นี่นี่ลองดู
คนนู้นคนนู้นเห็น เราเห็นอะไรบ้าง เราเชื่อใครเราเชื่อคนสีแดง
เห็นคนตีกัน ก็เลยมองก็มองไม่ต้องกลัว
เราเห็นอะไรอีกไหมแล้วทำไมเราชอบเดินแก้ผ้าครับ
ฮะ เออมีคนให้แก้ ใครให้แก้ครับ
ใครบอกให้แก้ แก้ทำไมครับ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับเราก็ให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์

และตีก็เป็นห่วงเขาอีกไปตรวจฟันตรวจสุขภาพปากและฟันให้เขาอีก
หมอฟันก็ไม่ใช่หมอผีก็ไม่ใช่นะพี่ตินะ
เอายังไงล่ะท่านผู้ชมทีนี้ ตินี่ก็ไปมาหลายบ้านนะคุยรู้เรื่องไปหมด ค่ะ

ไม่รู้ มีแต่ตัวเองอะติยังคุยกับตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่อง

เมียของลุงจองนะฮะป้าดวงเดือน
แกบอกตัวแกเนี่ยอยู่กินกับสามีมาตั้งแต่ตอนแกอายุสิบเก้าปัจจุบันอายุห้าสิบกว่า
ไม่เคยมีอะไรแบบแปลกเลยนะครับ
จนกระทั่งเมื่อ สองสามปีก่อนช่วงสักปีหกสอง
จองเนี่ยแกหนีกลับบ้านที่อายุทยา แล้วช่วงไปอยู่อายุทยาเนี่ยเข้าป่าไปไปหยิบตุ๊กตานางกวักมา
แล้วพอกลับมาอยู่กับแกที่บ้านที่สมุทรปราการเนี่ยก็เก็บมาด้วยเอามาไว้ที่บ้าน
ตั้งแต่นั้นเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไป โดยเฉพาะกลางคืน
นี่เห็นไหมรัชพร จะเห็นวิญญาณอยู่ในบ้านเห็นหลายตนเลย
วิญญาณตัวใหญ่จังเลยอะ ผีเด็กผีผู้ใหญ่เยอะแยะไปหมดส่งเสียงร้องเอะอะโวยวาย อืม
แล้วลุงจองแกหนักสุดนะแกจุดไฟเผาบ้านนะฮะ วันดีคืนดีแก้ผ้าเดินไปเดินมา
เดินออกไปกลางชุมชนก็มีโอ้โหผู้หญิงเด็กแถวชุมชนนี่หวาดกลัวไปหมด
บางทีทำลายข้าวของก็มี หรือบางครั้งเนี่ยแกบอกแกเห็นผี
แกจะแก้ผ้าใส่ผี แล้วโก้งโค้งงอตัวทำท่าควักไส้ควักพุง
มาพักหลังนี่เขาไม่ไม่ว่าพระอะไรเขาจะเฟี่ยงพังหมดคอหัก
พุทธรูปองค์ใหญ่ก็เฟี่ยงแตกหน้าบ้าน นั่นแหละเขาถึงไอ้นี่
ผมถามตรงเลยคุณแม่คิดว่าที่ผัวเรา ผิดปกติแบบนี้เป็นเพราะอะไรครับ
จะหลอนหลอนอะไรครับ

หลอนยา แล้วนางกวักล่ะที่ไปทุบ
ก็ไม่รู้มาถามเขาเขาไม่บอก
ขนาดนักข่าวมาเขาจะไม่บอกเลยว่าทำไมทุบเขา
นี่เมียก็ยังคิดว่าจะหลอนยาหรือเปล่า

แต่เมื่อกี้ลุงจองแกบอกกติแกบอกแกดูดกัญชาใช่ไหม

ทุกผู้ชมครับสุดท้ายวันนี้หมอปลาก็มานะฮะ

ว่าไม่ใช่เรื่องลี้ลับไม่มีพูดผีอะไรจริง
หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาถึงบ้านของลุงจองนะครับ

มาถึงนี่ยืนนิ่งเลยเท้าเอว ไม่มีสั่นไหว

อยู่ในมุ้งฮะตอนนั้นจากในเปรย์นี่ไปอยู่ในมุ้ง

นี่ นั่งอยู่ในมุ้ง
ลองเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นไงอะกุมารมาไหมอะ

แล้ว ทีแรกแก ใส่แว่นดำกอดขวดน้ำยาปรับผ้านุ่ม

หมอปลาก็เลยเข้าไปคุยด้วย
แต่ก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะ

นะ เดี๋ยวจะให้วิญญาณเนี่ยทำร้ายซะเลย
ทำร้ายหมอปลานะ บนนู่นบนนี่พนมมืออีก แหลบลิ้นอีก แลบอีกแล้วเหรอคะ
สุดท้ายหมอปลาบอกตั้งแต่เข้ามาในบ้านลุงจองไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลยนะฮะ
สัมภเวษีวิญญาณต่าง สิ่งที่ลุงจองแกเป็นเนี่ยน่าจะเนื่องจากเสพยาแน่
เสพยามานานเพราะฉะนั้นคนที่จะรักษาอาการได้คือหมอแผนปัจจุบันแพทย์แผนปัจจุบันครับ
พอเข้ามามันไม่มีผีเลยไม่มีใช่ไหมครับครับ

ติเพราะว่าไอ้ผีนางฝักที่เขาเชื่อว่ารับมาตั้งเป็นสิบปีมันมันไม่ใช่พี่
ก็นี่แหละฮะต้องหาหมอให้หมอช่วยบำบัดนะครับ
ผู้สื่อข่าวเลยช่วยประสานทางสภ.บางบ่อให้รับตัวไปบำบัดรักษาส่งโรงพยาบาล
ไม่มีหรอกผีนางกวักอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ